ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาอัปเดตบ้านหลังงามของนักแสดงพิธีกรนักร้องหนุ่ม

คือต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยหน้าเด็กนะอายุอนามเนี่ยปลาเข้าไปสามสิบเก้าปีแล้ว
แล้วตอนนี้เนี่ยกำลังก่อร่างสร้างตัวกับบ้านหลังใหม่หลังใหญ่หลังนี้นะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงมาจากการทำงานในวงการตลอดชีวิตที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตกแต่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงกลางปีหน้า
พร้อมกับยอมรับว่างบประมาณในการสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะบานปลายนะคะ
คือคนที่สร้างบ้านส่วนใหญ่ก็จะรู้ดีว่างบมันไม่ได้จำกัดเท่าที่เราคิด
ทีวางไว้แค่นี้พอไปเจออันนี้ก็สวยอันนู้นก็ดีนะคะ
เลยบานปลายแล้วก็ไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะคะ
แต่เขาบอกว่าทำใจได้แล้วก็เตรียมเงินสำรองเอาไว้แล้ว
เพราะอยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด
แม่บ้านหลังใหญ่หลังโตแล้วก็ใช้งบประมาณขนาดนี้
หลายคนก็เลยคิดว่าเออจะสร้างเป็นเรือนหอด้วยหรือเปล่านะคะ
งานนี้หนุ่มบอยว่ายังไงไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ก็คงด้วยแหละมั้งครับผมว่า
ก็คงด้วยแหละเพราะว่าเราสร้างบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้ว